ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของรถคันหนึ่งเขาโพสต์คลิปเพื่อร้องเรียน
บอกว่าถึงเวลาแล้วมันก็หาใครรับผิดชอบไม่ได้
เพราะว่าเหตุเนี่ยมันเกิดจากสุนัขตัวหนึ่งเป็นสุนัขพันธ์บางแก้ว
ก็รู้แหละว่าเจ้าของเป็นใครค่ะแต่เจ้าของเขาบอกว่า
เนี่ยครับ เห็นไหมฮะคือมีรถคันหนึ่งมีผ้าคลุมรถจอดเอาไว้ที่ข้างรั้วนะ
แล้วสุนัขพันธ์บางแก้วตัวนี้มันก็ขึ้นไปตามภาษาของหมา

ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปที่โพสต์คลิปลงในโลกออนไลน์นะครับ
ระบุข้อความว่าขนาดมีคลิปชัดเจน
ประกันยังทำอะไรเจ้าของหมาไม่ได้เจ้าของหมาไม่ยอมไปสอนอ
ให้ไปฟ้องอย่างเดียวตำรวจมาก็พูดอะไรไม่ได้
เจ้าของไม่ไปอย่างเดียวบอกว่าให้ไปเอาเรื่องกับหมานู่น
กระโปรงรถบังโครนข้างยับเยินประกันก็รับผิดชอบไป
พร้อมกับทิ้งท้ายว่าจำไว้นะเลี้ยงหมาพรบคุ้มครองสัตว์
ทำอะไรหมาไม่ได้แต่ถ้าลองหมาโดนทำเต้นหาคนรับผิดชอบทันที
นี่แหละกฎหมายไทย ก็เหมือนกับบ่นๆไปถึงเรื่องของกฎหมายนู่นเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นคลิปนี้นะครับก็เลยสอบถามไปยังหญิงสาวเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอมาเห็นก็คือผ้าคลุมรถกระจุยกระจาย
รถเป็นรอยขีดขวนเต็มไปหมดเสียหายหลายจุด
ก็พยายามหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเธอไม่ใช่คนถ่ายคลิปนะ

แต่ทีนี้พอถามไปถามมาก็มีเพื่อนบ้านบอกว่าเออเขาเห็นเขาถ่ายคลิปไว้ด้วย
แล้วก็เอาคลิปให้ดูถึงรู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากสุนัขของบ้านข้างกัน
เธอก็เลยไปหาเจ้าของสุนัขแต่ปรากฏว่าเจ้าของสุนัขไม่ให้ความร่วมมืออะไร
ไม่ให้คำตอบอะไรบอกแค่ว่าก็ไปเรียกเอากับประกันไปฟ้องเอา
เพราะว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนทำ แต่หมามันเป็นคนทำ
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้เธอรู้สึกว่าแหม่มันแย่มาก
คิดว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอย่างน้อยคำว่าขอโทษหรือพูดจากันดีก็ได้

ก็เลยไปเรียกเขามาเขาก็ให้ไปเรียกประกัน
แต่พอประกันมาเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ
ขอให้ไปช่วยไปเซ็นรับทราบที่สอนอเขาก็ไม่ไป
ขอประกันบอกถ้าไม่ไปงั้นขอ บัตรประชาชน หน่อยก็ได้
เขาก็ไม่ให้เขาบอกว่าเธอก็ไปฟ้องร้องกันมา

หมามันทำอยากอยากเอาเรื่องก็ไปเอาเรื่องกับหมาเขาว่าอย่างนี้
เสียใจนะเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อะไรมาก
คำขอโทษสักคำก็ไม่มีอะไรอย่างนี้
คือแบบบอกปัดอย่างเดียวว่าให้ไปฟ้องมา
ตำรวจมาเชิญเมื่อเช้าก็ไปแจ้งตำรวจมาเชิญสองรอบ

ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วก็เหมือนหมาไปกัดคนคนเจ็บ

คุณต้องดูแลอยู่ในพื้นที่ของคุณ
อันนี้มันพื้นที่นอกเขตพื้นที่บ้านคุณแล้วคุณปล่อยออกมาเนี่ย
เอาเป็นว่าทางเจ้าของรถเขาบอกว่า
เขาก็ไปคุยกับเจ้าของสุนัขอีกรอบหนึ่งนะ
แต่ได้รับคำตอบกลับมาว่า
คือเจ้าของรถเนี่ยไปบอกเจ้าของสุนัขว่า
ยังไงก็ช่วยดูแลสุนัขให้ดีหน่อย

เธอนั่นแหละกลับไปดูแลรถของเธอดีก็แล้วกัน
เธอเลยบอกว่าเสียความรู้สึกมาก
ที่แบบโอ้โหพูดจาแบบนี้

ควรจะดูแลสุนัขไม่ให้ไปก่อความเดือดร้อนให้กับคนอื่นไม่ใช่เหรอ

เจ้าของรถบอกว่าตำรวจในท้องที่เนี่ยก็รับแจ้งความเอาไว้แล้วนะ
เพื่อที่จะให้เจ้าของสุนัขมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะถือว่าทำให้รถยนต์ของเธอเนี่ยได้รับความเสียหาย
ค่ะตามหลักเลยค่ะเจ้าของสุนัขก็ต้องรับ
ผิดชอบอยู่แล้วเพราะว่าสุนัขออกมานอกบ้านแล้วก็ไปทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเสียหาย ใช่คือมันมันจะปฏิเสธความรับผิดชอบแบบนี้ไม่ได้นะว่ามันเรื่องของหมา ไม่ใช่เรื่องของคนอันนี้ไม่ได้